ไฟป่าไฟไหม้แบบนี้แล้วก็มีเรื่องของหน้าแรงด้วย
โอ้โหน้ำแห้งขอดหลายพื้นที่
แต่ชาวบ้านที่สตูนเขาบอกว่ามีน้ำผู้อยู่แหล่งหนึ่ง
มีน้ำให้ชาวบ้านไปตักไปเก็บมาได้
แต่น้ำผู้ที่ไหว้เนี่ยเป็นน้ำผู้โบราณกว่าร้อยปีเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะตรงนี้ที่นี่
น้ำผู้โบราณอยู่ที่บริเวณลำทานลูโบบาตู
บ้านลุโบ๊บาตูตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะคะ
น้ำผู้แห่งนี้นะคะเป็นที่ชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
ตักไปดื่มกันในช่วงของหน้าร้อนหน้าแรงทุกปี
แล้วก็เป็นน้ำผู้ที่มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีด้วย
บางคนยังมีความเชื่อด้วยนะคะว่า
น้ำที่อยู่ในบ่อแห่งนี้สามารถดื่มเพื่อแก้ปวดเมื่อยได้อีก
หนึ่งในชาวบ้านนะคะที่มาที่แห่งนี้ก็คือนายรอฮีมกาสา
บอกว่าในช่วงหน้าร้อนน้ำจากแหล่งน้ำอื่นแห้งขอดไปหมดเลย
แต่ที่น้ำผู้โบราณแห่งนี้มักจะมีน้ำผุดขึ้นมาตลอด
ชาวบ้านในพื้นที่กว่าสามร้อยคนก็ได้ใช้ดื่มกินกัน
แก้เคล็ดขัดยอกแก้ปวดเมื่อยบางคนก็เอาไปอาบด้วยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสิคะไม่ได้มีแค่ชาวบ้านพากันนำน้ำผู้นี้ไปอาบไปกินอย่างเดียวแล้ว
เพราะมีคนเนี่ยนะคะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับน้ำผู้แห่งนี้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยต้องการที่จะอนุรักษ์น้ำผู้โบราณนี้เอาไว้ให้มันคงอยู่สืบไป
แล้วล่าสุดค่ะทางสาธารณสุขก็ได้นำตัวอย่างน้ำไปตรวจพิสูจน์เชื้อโรค
ผลการตรวจออกมาก็จะมาแจ้งให้กับชาวบ้านกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่าเคยดื่มเคยกินนะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่เอาเป็นว่าเพื่อความปลอดภัยรอผลจากเจ้าหน้าที่หน่อยแล้วกันนะคะ
ทีนี้เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะว่าใครจะมาที่นี่ก็มาได้
แต่ว่าให้ทยอยมากันไม่ต้องแห่กันมาทีเดียว
แล้วมาเนี่ยก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยล้างไม้ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ
ยังไงก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมเราก็ต้องฝากเตือนว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยโรคภัยมันเยอะ
บางทีมันมากับน้ำเรามองไม่เห็นยังไงก็ระวังด้วยพวกท้องร่วงท้องเสียนะคะ
ความเชื่อก็เป็นส่วนของความเชื่อนะคะแต่ความปลอดภัยเราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ

ใช่ฆ่าเชื้อโรคนะคะถ้าจะเอาไปดื่มไปกินจริงอะนะ
เพราะว่าตามต่างจังหวัดก็มีแหละวิถีชีวิตที่ใช้น้ำธรรมชาติเนี่ย
มาอึมาดักมาดื่มมากินก็ต้องทำความสะอาด
ฆ่าเชื้อโรคกันหน่อยช่วงนี้นะจ๊ะ ค่ะ